การเลี้ยงสัตว์ในคอนโดมิเนียมนะครับณขณะนี้ต้องระมัดระวัง
เพราะว่ามีการพบพฤติกรรมของผู้เลี้ยงสัตว์บางคนในคอนโดมิเนียมครับ
ปล่อยให้สุนัขและแมวนั้นต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังนานถึงหลายสิบเดือนด้วยกัน
ทำให้บางตัวก็ต้องล้มตายไป

ครับ แมวสายพันธุ์ต่างประเทศจำนวน ห้า ตัวที่มีสภาพอิดโรย ผอมแห้ง และในแววตามีแต่ความหวาดกลัวเหล่านี้
ถูกผู้ใจบุญช่วยเหลือออกมาได้จากห้องพักภายในคอนโดย่านลาดพร้าววังหิน
หลังเพื่อนข้างห้องได้กลิ่นคล้ายซากสัตว์เน่าอยู่ภายใน จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำคอนโดมาตรวจสอบ
จนกระทั่งพบว่าเจ้าของห้องนี้ปล่อยปะละเลยทิ้งสุนัขและแมวให้อยู่ตามลำพัง
โดยไม่มีการดูแลเอาใจใส่ รวมถึงจำกัดสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงให้อยู่ในพื้นที่แคบ
นางปฐุมวิพวงลาแม่บ้านทำความสะอาดเล่าว่า เมื่อเปิดห้องพักก็พบกับสภาพห้องที่สกปรก เต็มไปด้วยมูลของสุนัขและแมว
แต่ที่น่าสลดใจก็คือ เธอพบซากสุนัขจำนวน สอง ตัว และแมวที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่มีสภาพอิดโรยอีกจำนวน หก ตัวอยู่ภายในห้อง
เขาได้กลิ่นแล้วทีนี้เขาก็ให้คนงานอีกคนมาปีนข้างหลังข้างหลังไอ้ห้องเนี้ยนะคะเขาก็น่าจะแหวกกระจกอะ
เราเห็นว่าแมวแมวว่าอะไรมันตายข้างในนะแต่เราไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เข้า
พอดีเขาก็มาเปิดประตูเข้ามา เขาก็เห็นแมวตายแล้วเขาก็ลงไปข้างล่างเขาก็ไปเรียกขึ้นมากัน
ก็ดูไม่ได้เนอะมันก็ทั้งทั้งอึทั้งอะไรมันก็เละหมดแล้วก็มีที่ซากที่เขาตายอะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหมาหรือเป็นอะไรเพราะว่ามันไม่เห็นเหลือแต่ซากแล้วกันหนังอะไรมันอย่างนี้
ดูสภาพไม่ออกแล้วค่ะวันนั้นผู้ชายเขามาเราก็ถามว่าพี่มาทำอะไรเขาแปลกหน้าไง
ก็บอกว่ามาดูแมวห้องนี้ให้น้องเขาเพราะว่าน้องเขาไม่มีเวลาก็ไปทำงาน
แล้วทีนี้ก็เลยป้าก็ถามว่ารู้จักเขาเหรอเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยบอกว่าสงสารเนอะ
มีเวลาเขามาช่วยให้อาหารให้น้ำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอเขานั่นแหละ
จากการสอบถามผู้ที่ดูแลคอนโดถึงเจ้าของห้องพักห้องนี้ก็ทราบคำตอบว่า
ผู้เช่าได้มาขอเช่าเพื่อเลี้ยงสุนัขจำนวนสองตัวและแมวอีกจำนวนเจ็ดตัว
โดยที่เจ้าของไม่ได้พักอาศัยอยู่กับสัตว์ด้วยแต่ล่าสุดก็ไม่สามารถติดต่อเจ้าของห้องพักห้องนี้ได้
ซึ่งภายหลังจากการช่วยเหลือแมวจำนวน ห้า ตัวที่เหลือได้สำเร็จ นางสาวกรระวีปิติอมรวิทย์ผู้ใจบุญ
ก็ได้อาสานำแมวทั้งหมดไปตรวจร่างกาย ฉีดวัคซีนและฟื้นฟูร่างกาย ก่อนหาบ้านใหม่ที่มีความพร้อม และมีจิตใจรักสัตว์
ไม่ทอดทิ้งแมวเหล่านี้ต่อไป นางสาวกรระวียังได้ฝากถึงผู้ที่รักสัตว์แต่ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงว่า
สัตว์เหล่านี้มีชีวิตจิตใจ หากคิดจะเลี้ยงก็ต้องมีความรับผิดชอบ และมีความพร้อมที่จะดูแลตลอดชีวิต
คือวันนี้ก่อนที่คุณจะอยากนำเขามาเลี้ยงเนี่ยแค่คุณรู้สึกรักเขาความรักนะคะนำมาซึ่งความรับผิดชอบ
วันนี้ถ้าคุณรักคุณต้องคิดไว้เลยคุณรับผิดชอบได้ไหมถ้าคุณรับผิดชอบเขาไม่ได้แต่คุณรักสัตว์คุณอยากจะเล่นกับเขาไปคาเฟ่แมวดีไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องเอาเขามาครอบครองเพราะว่าวันนี้การครอบครองเนี่ยคุณรักเขาชั่วคราวแต่คุณทำร้ายเขาระยะยาวเห็นไหมคะว่าวันนี้
เวลาที่คนไม่มีเหมือนกับ ทันโทษนะคะเหมือนกับผู้หญิงมีลูกแล้วแบบไม่พร้อมอะสุดท้ายคุณไม่รู้จะจัดการบริหารเขายังไงนะคะสุดท้ายเขาเป็นแบบนี้
ขณะที่หลังจากนี้นายโรเจอร์โลหานันท์เลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ก็ได้เตรียมเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงเหล่านี้
เพราะการทอดทิ้งสัตว์โดยไม่ห่วงใยสวัสดิภาพของสัตว์เลี้ยงในความดูแล เข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน